ปกติไปไหนก็ชวนกันไปหลายคนอยู่นะครับ
เพื่อนของทั้งสิบสองคนที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงกับโค้ชเอกนั่นแหละ
เขาบอกปกติเขาก็ชวนกันไปไปด้วยกันนี่แหละ

เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออมันเป็นมายังไงกันบ้าง
ถ้าไปไม่ไปอะไรยังไงนะครับ
ของโรงเรียนบ้านได้เทพกาญจนาอุปถัมภ์
อยู่ที่ตำบลบ้านได้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตไปเจอมานะครับ
บอกว่าพวกเขาเป็นนักฟุตบอลทีมเดียวกับเพื่อนอีกสิบสองคน
แล้วก็โค้ชเอกที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนานสิบเจ็ดวัน
ทั้งสี่คนอยู่ในเหตุการณ์วันที่เพื่อนจะไปเที่ยวที่ถ้ำหลวงด้วยนะ
เด็กชายตานปันดีหรือว่าน้องตานอายุสิบสี่ปี
ตานบอกว่าเขาสนิทกับน้องอดุล

ส่วนเด็กชายนัทพัฒน์ศรีวิชัยหรือน้องลีโออายุสิบสี่ปีเหมือนกันนะครับ
น้องลีโอนี่บอกว่าเขาสนิทกับน้องไตตันนะฮะทั้ง
คู่เล่าว่าวันนั้นหลังจากซ้อมบอลเสร็จนะครับ
มิถุนายนวันนั้นที่ไปติดกัน
ก็ชวนกันจะไปเที่ยวถ้ำหลวงเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวไปฟังว่าเพราะอะไรนะครับ
ก็มันมันเวลามันสายแล้วก็เลยต้องรีบกลับบ้านครับก็เลยไม่ได้ไป
กับพวกพี่เขาครับเวลามันสายแล้วครับก็ต้องรีบกลับไปทำ

เขาบอกว่าเดี๋ยวซ้อมเสร็จนี้ไปเที่ยวไหม

แต่เพื่อนคนนี้หิวข้าวก็เลยไม่ได้ไป

สายแล้วคนหนึ่งต้องรีบไปทำการบ้าน
หิวข้าวคนนึงก็เลยไม่ไปเลยไม่ได้ติดถ้ำ
ใช่มีอีกสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะอีกสองคนนะคะเด็กชายว
พอรู้ข่าวว่าเพื่อนติดถ้ำคือเป็นห่วงมากนะ

ไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนเราเลยนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสี่คนนี้เขาก็บอกว่า จะถูกพ่อแม่เพื่อน

คนก็ตามข่าวแล้วก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงตลอดเป็นห่วงคนที่

เป็นห่วงครับเป็นห่วงว่า จะเป็นอะไรไหมครับ ไม่ได้กินข้าวมาหลาย
วันก็เลยเป็นห่วงครับพอได้ทราบข่าวก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ครับ ก็ ติดตามข่าวเพื่อนตลอดครับไม่ว่า น่าจะห้ามไปว่าไม่
ให้ไปก็เขาก็ที่แรกก็ว่าเขาไปเที่ยวแล้วก็น่าจะออกมาครับ
แต่แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นออกมาครับก็ขอบคุณหน่วยชิลที่ช่วย

ขอให้ออกมาเร็วครับ จะได้ไปเล่นบอลด้วยกันอีกครับ
หายไวครับสู้ครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับทุกคนที่อยู่
ในโรงพยาบาลก็รักษาตัวดีๆครับถ้า หายเมื่อไหร่ก็ มาเล่นบอล
ตอนนี้ก็คือรอแค่เพื่อนออกจากโรงพยาบาลแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนก็ออกมาจากถ้ำได้แล้วนะครับคือทั้งสี่คนเนี่ยบอก
ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงวิธีการที่
จะเอาตัวรอดหากเกิดเหตุลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะก็ติดตาม
ข้อมูลข่าวสารนี่แหละนะครับถ้ามันมีความจำเป็นจวนตัวจริงก็
จะได้ทำตัวถูกนะครับ ส่วนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ก็ถือว่ายัง
เป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ไปอีก
แต่ถ้าจะไปก็ต้องระวังกันแล้วทีนี้ก็จะเตือนกันแล้วว่าถ้าจะ
ไปก็ต้องดูว่าเออหน้าฝนหรือเปล่าเข้าลึกไปไหมนะครับพร้อมทั้งได้
ชมโค้ชเอกที่ดูแลเพื่อนของพวกเขาอย่างดี
สมกับที่นักฟุตบอลในทีมหมูป่าทุกคนทุกรุ่น
โค้ชเอกมากเพราะว่านอกจากจะเป็นโค้ช
สอนฟุตบอลได้ดีแล้วก็ยังคอยช่วยเหลือ
แล้วก็เอาใจใส่เด็กนักฟุตบอลทุกคน